จนถึงขนาดนี้แล้ว ยังคว้ามงมาไม่ได้อีกเหรอ ยังเอามงกุฎกลับมาประเทศไทยไม่ได้อีกเหรอ
กับตัวแทนของประเทศไทยคือทางด้านของคุณแอนโทเนียโพซิล
ซึ่งไปเป็นตัวแทนของคนไทยที่ คนไทยทุกคนก็ต่างเชียร์
ให้ได้มงสามกลับมาครอบครอง แต่ก็กลับคว้ามาได้แค่รองอันดับหนึ่งเท่านั้นเอง
เป็นเพราะอะไร งานนี้ต้องบอกว่าทางด้านชาวเน็ตเนี่ย
ก็ค่อนข้างที่จะรุมถล่มรุมแซะรุมทัวร์กัน เป็นอย่างมากเลยสำหรับเรื่องนี้
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็มองไปในทางที่ไม่โอเคมากๆกับผลการตัดสินที่เกิดขึ้น
คือคุณแอนโทเนียเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นสาวงามที่โคตรครบเครื่อง
ต้องบอกว่าคือพร้อมสุดๆเลยกับการรับตำแหน่งนี้
เขายังประเคนมงกุฎให้กับคนของประเทศของเขาเองกันแบบเต็มๆเลย
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆเสียงก็ไปรุมถล่มรุมแซะกันใหญ่เลย
ว่าส่งใครไปก็ไม่เอา คุณผู้ชมจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้ที่เราก็ส่งไปหลายคนนะ คือคุณแอนชิลี
ส่งคนนั้นไป ก็ไม่เอา พอส่งอีกคนนึงไป คุณแอนนาเสือ
ก็ไม่เอาอีก คุณแอนนาเสือนี่ก็คือมีเป็นเรื่องของประวัติการสู้ชีวิต
คนนี้ก็ไม่เอาอีก แล้วตกลงจะเอายังไง
คือ เรื่องของเรื่องผมต้องบอกว่าที่คนไทยคาดหวัง
เพราะอย่างนี้คุณแอนโทเนียเนี่ยต้องบอกว่า
ของทางด้านคุณแอนโทเนียดีมาก
ดีสุดๆ ดีจนหาตัวจับไม่ได้เลยตอนนี้
จนคนไทยเนี่ย ต้องบอกว่าคนไทยที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ย
ก็ไม่เผื่อใจในการเชียร์คนอื่นเลย
รวมถึงในรอบของการตอบคำถามมันก็มีเรื่องของการตั้งข้อสังเกต
คือทางคุณแอนโทเนียน่ะเขาพูดด้วยตัวเองตอบคำถามภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง
แต่ในขณะที่ทางด้านของนางงามจากประเทศนิการากัวเนี่ยนะครับ
ยังต้องใช้ล่ามเข้ามาช่วยอยู่
หลายคนก็เลยมองว่าไอ้การใช้ล่ามมาช่วยเนี่ย
เป็นการประวิงเวลาที่จะคิดตอบคำถามตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เป็นข้อสังเกตของชาวเน็ตแล้วก็ของคนที่ติดตามเรื่องนี้กันอยู่
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทางด้านของนางงามจากนิการากัวเนี่ยเขาพอจะฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องหรือเปล่า
อันนี้ ต้องย้ำว่าเป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตแล้วก็ทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้กันอยู่นะครับ
ร้อนไปถึงทางใครบ้าง ผมต้องบอกผมอดเอ่ยชื่อนี้ไม่ได้เลยคือทางด้านของแม่ปุ้ย
แม่ปุ้ยคือใคร แม่ปุ้ยหรือว่าคุณปิยาพรแสนโกสิก เป็นคนหนึ่งที่ทรงอำนาจ
ผมต้องใช้คำว่าทรงอำนาจเลยนะ คนหนึ่งในวงการนางงามครับ
คนเนี้ย เขาออกมาเคาะเลยว่าเขามั่นใจมาก มั่นใจขนาดว่าเขาออกตัวเลยว่าถ้าปีนี้ไม่มงเนี่ย
กูก็ไม่รู้จะส่งใครไปแล้วนะ โอ้โห ต้องใช้คำนี้เลยนะ ว่าเออถ้าไม่มงก็ไม่รู้จะส่งใครไปแล้วนะ
นี่ยังไม่รวมถึงบรรดาพวกเหล่านัก recap หรือว่าคนที่ออกมาดูคลิปไปด้วยดูไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไปด้วยเนี่ยนะครับ
คือผมต้องบอกว่าการประกวดในครั้งนี้มันเป็นที่จับตามองมากๆเลยของคนไทย
หลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในบริบทนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามอยู่เนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่ต่างกัน
จนกระทั่ง คว้ามงอันนี้คือทางด้านของปี สองพันยี่สิบสาม คือล่าสุดเนี่ย
ที่เขาเป็นการจับตามองกันเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นว่า
คือมีรางวัลเนี่ยพ่วงติดปลายนวมมาเยอะแล้ว
เขาก็เลยมองว่าเออเนี่ยน่าจะคว้ามาได้อีกเวทีนึง
คือตั้งแต่การประกวดอื่นๆแล้วเขาได้รางวัลมาเยอะ
มันก็เลยมีคำถามว่า รางวัลครบเครื่องขนาดเนี้ย
ตรงนี้ต้องบอกว่า เราต้องย้อนกลับไปอีกพอสมควร
ถึงต้องบอกว่าคือการประกวดเนี่ยคนไทยเราก็ส่งคนไทย
ไปเป็นตัวแทนในการไปคว้ามงมาหลายคนละ
ย้อนกลับมาดูกันนิดนึง วูบแรกเลยนะครับ
คือทางด้านของคุณอาภัสราหงสกุล
ต่อมาครับคือทางด้านของคุณปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนก
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือว่าสักประมาณปี
แล้วก็คนต่อมาเลยเนี่ยคือต้องบอกว่าคือได้แค่สอง
เขาถึงได้เป็นประเด็นของว่า
อยากให้ได้คว้ามงที่สามมาไง
จากคุณอาภัสราแล้วก็คุณปุ๋ยพรทิพย์
ทีนี้เราก็ไม่ใช่คนเดียวที่ได้รางวัลรองชนะเลิศนะ
คือทางด้านของคุณแอนโทเนียโพซิลเนี่ย
ปีนี้นะครับเอ่อสองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นครับปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ
คนนี้ได้รองชนะเลิศอันดับสอง
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น อีกประเด็นหนึ่งที่ ก็อดพูดถึงกันไม่ได้นะครับว่า
ก็อย่างที่เรารู้กันว่านางงามของเราก็ไม่ใช่น้อยหน้าใคร ทำไมถึงตุบ
อันนี้ก็เป็นอีกหลายๆข้อสังเกตนะครับ เนี่ยแหละ ที่บอกว่าเป็นที่มาของคำว่าการลุ้นมงสามของการประกวดในครั้งนี้
ก็ต้องบอกว่า คืออยากจะฝาก ไปถึงทางด้านของคุณแอนจักรพงศ์นะครับ ถ้าเผื่อว่าเสร็จสิ้นภารกิจ ต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ
ก็อยากจะให้ กลับมา ตอบคำถาม ตอบข้อสงสัยอันนี้ของคนไทยกันนิดนึง
คือการประกวดตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดง
ความยินดีกับนางงามจากประเทศนิการากัวด้วย แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยากให้คุณแอนจักรพงษ์เนี่ย
ถ้าเสร็จภารกิจแล้วกลับมาประเทศไทยแล้วเนี่ย อยากจะให้ช่วยมาตอบข้อสงสัย
ข้อซักถามตรงนี้ของคนไทยเราสักนิดหนึ่ง เพื่อที่ความข้องใจต่างๆ จะได้ลดลง
หรือว่าจะได้เป็นที่ เคลียร์การครหาต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นนะครับ